สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะไม่ทราบว่าพระพิรุณไปโกรธเคืองอะไรมานะคะ
หอบนำพายุพัดเข้าประเทศไทยถึงสี่ลูกรวดค่ะ
ในระยะสองสัปดาห์หลังจากนี้
คุณผู้ชมคะพายุหลินฟา
หลังจากนี้มีแนวโน้มอ่อนกำลังลงนะคะ
เพราะว่าพายุนังกาค่ะได้เข้าประเทศไทยนะคะ
มีแนวโน้มที่จะหอบนำเมฆค่ะคุณผู้ชม
สะสมกำลังกลายเป็นพายุพัดเข้าไทย
ในช่วงวันที่สิบสี่ที่จะถึงนี้ค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นคุณผู้ชมจะมีหย่อมความกดอากาศที่น่าสนใจ
อีกตัวหนึ่งค่ะก็คือโซเดลค่ะ
ที่มีแนวโน้มสะสมกำลังพัดเข้าไทยบริเวณภาคอีสานเช่นเดียวกันค่ะ
หลังจากนี้ต้องจับตาค่ะว่าลมเย็นจากจีนนะคะ
ลมหนาวจากจีนจะกดให้พายุนางกาเนี่ยพัดเข้าไทยบริเวณภาคอีสานหรือเปล่าค่ะ
เพราะฉะนั้นระยะสองสัปดาห์หลังจากนี้นะคะ
ต้องระวังฝนตกหนักนะคะน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
คุณผู้ชมค่ะที่กัมพูชาค่ะสภาพไม่แตกต่างจากประเทศไทยมากนักนะคะ
ฟ้าค่อนข้างครึ้มคุณผู้ชมฝนตกหนักโดยเฉพาะในกรุงพนมเปญนะคะมีน้ำท่วมถนน
ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
กัมพูชาแล้วถึง สิบเอ็ด ศพค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ